คุณผู้ชมได้เวลาแล้วที่จะแจกมอเตอร์ไซค์กันวันนี้
ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยที่
สตูดิโอแจกโชค
เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
และส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง
๔ช้อม๒๓๔

เมื่อกี้เลย ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ มีหน้าล่ะ

จริงแล้วเนี่ยผู้โชคดีที่เขาได้ไปแล้วเขาก็มีกำลังใจ
แต่ว่าใครที่ส่งมาทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสอง
แล้วยังไม่ได้เป็นผู้โชคดีก็อย่าเพิ่งท้อแท้ไป
เพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้มาลืนนี้มาโว้มาว่วง
คุณยังมีโอกาสเพราะว่าเขาแจกต่อเนื่องอีก
หนึ่งร้อยคันรวมไปถึงทองล้านด้วยจ้า แจกหนักขนาดนี้ ครับ
กับกิจกรรม บาว แดงช่วยคน ไทยสร้าง อาชีพปี สอง บาว แดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพปี สอง
นี่ หลายๆคนก็ดื่มอยู่แล้วทั้ง คาราบาวแดงทั้ง อ่า
คันโซคูณสองถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ส่งฝากันเข้ามา
อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งเหนื่อยใจนะคะ
เพราะยังไงก็มีสิทธิ์ลุ้นกันทุกคนส่งมากก็มีสิทธิ์มากค่ะ

เขาส่งฝามาเขาไม่ท้อหรอกเรื่อง
รางวัลเขาท้อที่เห็นคุณสองคนเต้นเมื่อกี้

ทางนั้นมากกว่านะ อ่า น่าจะไม่ใช่คุณผู้ชม น่าจะเป็นคุณ ก็แหมก็มีเวลาซ้อมแค่ สาม สองหนึ่งเท่านั้น เองแมลงน่า รัก สาม สอง หนึ่ง หรือ จะเอาอีกรอบสามสี่มา แรงน่า โอ้ย

ตามล่าหาผู้โชคดีกันดีกว่าครับ อยู่ตรงนี้แล้วได้กลิ่นนะ กลิ่นผู้โชคดี กลิ่นอะไรคะ ใช่
อย่ารอช้าโกยเลย

เฮ้ยเฮ้ย ใกล้แล้ว มา เอา เอ้ย ได้แล้ว และผู้โชคดีได้แก่
คุณเกียรติประวุฒิบุตรคุณจากจังหวัดสมุทรปราการ โอ้โหยินดีด้วยนะพี่น้อง ยินดีกับผู้โชคดีวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าบาวแดงสิบบาทได้ลุ้นทองล้านบาวแดงเขาสายเปย์จริงนะแจกหนักแจกเยอะแจกจริงตอนนี้มีผู้โชคดีที่ได้รับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า ครอบคลุมทุกภาคในประเทศไทยไปแล้วนะคะ ใช่แล้วล่ะครับอยากจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนี้ก็ส่งฝามาร่วมชิงโชคกันก็จะได้รับมอ
คูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกา
สิบนาที ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ ค่ะ อย่าลืมนะรีบๆส่งกันเข้ามาทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองค่ะ มีแจกมอเตอร์ไซค์แล้วก็แจกทองล้านด้วยค่ะ